ไปพูดถึงลูกค้ามารยาทดีกันหน่อยนะคะ
ฝากเตือนพ่อค้าแม่ขายไว้ค่ะลูกค้าหน้าตาท่าทางดูมารยาทดี
แต่มีนิสัยเป็นโจรค่ะ
เนี่ย เห็นลูกค้าสองคนนี้ไหมคะทำที ไปเดินเลือกเสื้อ นี่คือลูกค้าเหรอฮะ
ลูกค้านี่ไงใส่หมวกสองคนแต่งตัวดีด้วยนะ
ทำเป็นคุยโทรศัพท์ไปเลือกเสื้อไปแต่เห็นในมือเขาไหมคะที่เราวงลูกศรไว้น่ะ
กำลังทำอะไร กำเสื้อตัวหนึ่งไม่ปล่อยเลยแล้วพอจังหวะเจ้าของร้านหันหลังปุ๊บ
นี่เลยดู พับบรรจงพับเสื้อ ทับทับทับเล็งเล็งเล็ง
งเอาเดินไปหาเพื่อนอันนี้ยังไงอันนั้นยังไง
แล้วมือก็พับไปด้วยเอาพับไปพับไปปั๊บยัดเข้าเป้าจ้า
แล้วบอกเพื่อนว่าเรียบร้อยแล้วออกจากร้านไป
ทีนี้ประเด็นที่น่าเจ็บใจมันอยู่ตรงที่ว่า
ก่อนที่สองคนนี้จะออกจากร้านเนี่ยนางเดินไปไหว้เจ้าของร้านนะจ๊ะ
ลาไปลามาไหว้บอกแล้วว่ามารยาทดีแต่นิสัยไม่ได้ดีตามมารยาทเลยค่ะ
จริงเนี่ยหน้าตาก็โอเคประมาณนึงแต่งตัวก็ดูดีประมาณนึง

ถูกแต่ลืมไปหรือเปล่าคะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีกล้องวงจรปิดกันหมด

เออ ไม่รู้ว่าคุณเห็นกล้องไหมแต่ที่แน่ๆกล้องเห็นคุณค่ะ
ชาวเน็ตส่วนใหญ่เห็นใจเจ้าของร้านนะแล้วก็ช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไป
เพื่อจะได้ช่วยติดตามชายทั้งสองคนนี้
ชาวเน็ตบางคนก็แสดงความเห็นว่าการที่สองคนนี้ ไปยกมือไหว้เจ้าของร้านเนี่ย

คือส่วนใหญ่ถ้าเราเข้าไปซื้อของที่ร้าน ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนมารยาทดี
มีมารยาทขนาดไหนเนี่ยปกติก็อาจจะเป็นแบบขอบคุณนะคะ หรืออะไรแบบนี้ถูกไหมคะ
หรือว่าถ้าเจ้าของร้านบอกขอบคุณครับอะไรอย่างนี้เราก็อาจจะพยักหน้านิดนึงขอบคุณค่ะ
แต่อันนี้ถ้าเดินเข้าไปไหว้เนี่ยชาวเน็ตเขาตั้งข้อสงสัยกันไงว่า

เอาเป็นว่าที่แน่แม้ว่าคุณจะมือไม้อ่อนไปลามาไหว้แต่นิสัยคุณคือโจรนะคะ

ของแบบนี้เป็นคดีอาญาโทษไม่ใช่เบาเลย